เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนอีกแล้วสืบเนื่องมาจากการบีบแตรอ่านะฮะ
คือรถคันนึงเนี่ยคือฝั่งของเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกไล่จี้ตูด
มีจังหวะคันนั้นเนี่ยปาดแซงขึ้นไปเขาก็เลยบีบแต่ปรีนขึ้นไป

ไปเลยพี่พี่เบียดบาดหน้าผมทำไม ไม่แล้วมีอะไรครับ

ผมเตือนว่าพี่เบียดผมเกือบชนแล้วอะ

แล้วบีบแร่เตือนไม่ได้ใช่ไหม

ใช่ฮะ แต่เขาก็เอาคลิปมาลงนั่นแหละคือ ใจเย็นนะ
เขาบอกเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
ถนนแบริ่งตัดใหม่ ช่วงระหว่างซอยลาซานกับซอยแบริ่งตรงนี้ท่านผู้ชมครับ
จังหวะตรงเนี้ยคันนี้เขาเลยขับเบียดฟื๊ดเขาก็บีบแตร อ่า แล้วก็ จังหวะนี้เขาบอกว่าเขาก็พยายามที่จะแบบ คือระงับอารมณ์อะนะ ค่ะ ไปเลยพี่ไปเลย ใช่ใช่
ระหว่างนี้จะมีเสียงผู้หญิงเนี่ยคือเข้ามาคนเดียวนะฮะ
แต่ว่าเขาเปิดสปีกเกอร์โฟนเหมือนกับบลูทูธลำโพงที่คุยกับแฟนอยู่พอดี
ค่ะ แล้วแฟนเขาได้ยินเสียงเหมือนกับมีอะไร
แฟนเขาก็พยายามบอกมาทางสายว่าเออให้ใจเย็นเขาเลยตัดสินใจว่า
ขอโทษขอโทษขอโทษไปให้เขาไปก่อน เนี่ยแต่ว่าเขาก็ติดใจว่า
เอ๊ะแล้วเขาผิดตรงไหนเขาผิดหรือเปล่าที่ไปบีบแร่
ขับรถบีบแตรอย่าหาเรื่องอย่างนี้ ไม่ได้หาเรื่อง ไม่ได้ชนคุณนะ ที่ที่ ผมมีจังหวะก็พอตรงซ้ายว่างเนี่ยผมก็เข้าซ้ายเลย
เพราะผมจะเลี้ยวซ้ายอยู่แล้ว แล้วคือเหมือนเขาพุ่งขึ้นมาแล้ว ค่ะ
จะแซงผมแหละแต่ว่าที่ข้างหน้าเขาเนี่ยมันเป็นมันเป็นไฟแดงแล้ว
แล้วก็มีรถอยู่ข้างหน้าเขา เขาก็เบรกแล้วระหว่างที่ผมตบซ้ายเนี่ย ค่ะ
ผมก็รถผมก็ขนานกับรถรถที่อยู่ข้างหน้าเขา
เขาใช้วิธี แทรกกลางมาเลย อือหือค่ะ อ่าแทรกกลางแล้วก็
ปาดหน้าผมตามในคลิปนะฮะผมก็บีบแตรหนึ่งครั้ง ค่ะค่ะ
เท่านั้นแหละฮะก็เกิดเรื่องตามในคลิปเขาบอกว่า อะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
บีบแตรทำไมหาเรื่องเหรอ ผมปล่อยเขาไปเถอะไปเถอะอะไรเงี้ยผม
ขอโทษเขาก่อนเลย คือคือเราไม่อยากมีเรื่องแหละเราเลยพูดอย่างนั้นไปเลย
ใช่ครับใช่ครับผมก็ไม่อยากมีเรื่องครับเพราะว่าถ้าแบบคือ ผมเถียงเขาไม่ทันด้วย
คือเขาเขาปากดีอะ เออคือแบบเขาก็มีเหตุผลเขาว่าแบบแล้วมันชนหรือยัง อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยบีบแต่ทำไมผมบอกอ้าวผมก็บีบแต่เตือนคุณมันอันตรายหรือเปล่าเนี่ย
ประมาณเนี้ยค่ะเขาบอกแล้วพี่ตรวจแล้วชนหรือยังปาดหน้าแล้วชนหรือยัง
ก็พูดอย่างเงี้ย คือ นั่นแหละผมว่าปล่อยเขาพูด ผมไม่อยากมีเรื่อง
ผมก็บอกเออโอเคโอเคพี่ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่รถเนี่ยมันมีไว้เพื่อเตือนเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บีบแต่ยาวแบบเหมือนแบบด่าเขาอะไรเงี้ย คือผมบีบหนึ่งครั้ง

กล้องหน้าที่เขาขับรถมาตอนแรก

เจอเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องดูตั้งแต่ต้นนะ

แต่ว่ากล้องของเจ้าของรถคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถกระบะ
เพราะมันสูงใช่ไหม

จะไม่เห็นคันสีบรอนรถเก่งเลย

แล้วก็จะเป็นคลิปกล้องหลังที่จี้ตูดเมื่อสักครู่นี้

เผื่อพี่รถเก๋งคันนี้

เพราะเราก็ไม่รู้เขาไปเจอกันมาตั้งแต่ตอนไหนนะ

ถามมาว่าถามพี่อุ๋ยหน่อยว่าตกลงแล้วเรามีรถเนี่ยเราจะมีแตรไว้ทำอะไร
อ่าก็เอาไว้ประกอบพวงมาลัย

คุณผู้ชมถามมาอีกว่าอ้าวคุณพี่ที่ไปจี้ตูดแล้วก็ปาดหน้าเขา
ลงมาบอกว่าผมรีบเนี่ยถ้าพี่รีบพี่ก็ขับรถไปเลย
พี่จะเสียเวลาลงมาว่าเขาทำไมไหนพี่ว่ารีบ
แต่สิ่งสำคัญก็คือพี่เขาบอกว่าแล้วชนหรือยัง
เออมันจะมาบอกปาดบอกจี้มันชนหรือยังเนี่ยใช่ไหม
นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูอีกเรื่องหนึ่ง